เข้าวัดกันหน่อยดีกว่า ไปที่วัดโลสุธาวาสค่ะ ดีครับ
เป็นวัดดังอยู่ในอำเภอเมือง
ไปปักหมุดกันเลยว่าอยู่ที่จังหวัดไหนไปเลย อ่างทอง อ่างทอง
นี่แหละค่ะวัดแห่งนี้เขามีการปรับปรุงภูมิทัศน์แถวเมนเผาศพ
ให้มันดูเหมือนแบบจะลงจิตใจมากขึ้น
คลายความเศร้าได้มากขึ้นนะคะนี่ค่ะเห็นอยู่นี่คือภาพวาดท้องทะเลจำลอง
มีสีฟ้าสดใสนะคะลวดลายก็จะเป็นคลื่นต่างแล้วก็มีสัตว์น้ำด้วยนี่
มีเต่าเอ่ยม้าน้ำเอ่ยมีปลาในรูปแบบต่างเอ่ย
อะไรประมาณนี้โลมาก็มีมีค่ะโลมาปลาบูปลาอะไรมีหมด
บูอยู่ในทะเลไหมคุณเอาก็ว่ากันไปมันเป็นเรื่องของสีสัน
เป็นเรื่องของจินตนาการ ใช่ค่ะก็สร้างความสดใสแล้วก็สะดุดตาอย่างมากให้กับคนที่พบเห็นนะคะ
โดยเฉพาะน้องหนูเด็กไงเขาก็พากันเข้าไปสัมผัสกับความสวยงามกันแบบใกล้ชิดเลยโดยไม่กลัวเลยนะ
ถึงแม้ว่าภาพวาดทั้งหมดนี้จะเป็นภาพวาดที่อยู่ในพื้นที่รอบเมนค่ะอยู่ภายในวัดโลสุธาวาสตำบลตลาดหลวงนะคะ
พระครูนิเทศธรรมรสเจ้าอาวาสเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าท่านมีแนวคิดที่อยากจะทำให้บรรยากาศรอบเมนมันดูสดใสขึ้น
มันดูไม่น่ากลัวมันดูไม่หม่นหมองและก็หวังว่าจะสามารถลดความทุกโศกของญาติโยมเมื่อเกิดการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักขึ้นได้
โดยอยากให้มองว่าการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราไม่สามารถหลีกหนีได้พ้นค่ะ
เราจะทำบริเวณรอบเมนเนี่ยให้มันสดใสเพื่อจะคลายความโศกทุกโศกลงไป
ทำให้ดูสดใสมีสีมีสีมีสันมากขึ้น
คนเวลามารอที่จะเผาศพก็จะได้ไม่เบื่อ

เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกุศโลบายแล้วกันนะ
ที่ทำให้บรรดาญาติโยมที่มาอยู่แถวบริเวณเมนเมื่อเกิดการสูญเสีย
คลายความทุกข์ความโศกความเศร้าลงไปได้
เพราะว่าสีสันที่มันสะดุดตาภาพวาดที่มันสวยงามแบบนี้ค่ะ